ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะหวั่นใจกันอีกแล้วนะคะ
ชนกับโขดหินใต้น้ำ
มีสองรายนะคะที่สำลักน้ำก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
บรรทุกนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะแล้วก็ท้องเรือเนี่ยมันเกิดไปชนกับโขดหินใต้ทะเล
แล้วก็มีรูรั่วน้ำเข้าแล้วเรือก็ล่มแบบเนี้ยค่ะ โอ้โห
ถามนายนัทธวุฒิพึ่งกุศลวัยสามสิบเอ็ดปีคนขับเรือเขาก็บอกว่าเขาไปรับนักท่องเที่ยวชาวจีนชายหญิงยี่สิบห้าคนจากโรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่อ่าววงเดือนบนเกาะเสม็ดจังหวัดระยอง ทีนี้จะพาทุกคนกลับขึ้นฝั่ง
ก็บังคับทุกคนบอกว่าให้สวมชูชีพให้ครบทุกคนจะเห็นว่าทุกคนในคลิปเนี่ยมีคนสวมเสื้อสีส้ม
ก็คือเสื้อชูชีพหมดเลยทีนี้จังหวะที่เรือแล่นมาถึงโค้งแหลมใหญ่ค่ะ
ท้องเรือมันไปชนกับหินใต้น้ำแล้วเรือก็เลยรั่วน้ำทะลักเข้าไปเยอะมากแล้วเรือก็ค่อยจมลง
เขาเลยรีบวิทยุขอความช่วยเหลือ ก็มีเรือจากท่าเรือนวลทิพย์สามลำมาช่วยนักท่องเที่ยวได้หมดนะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเขาบอกว่าเรือลำนี้เนี่ยมีใบอนุญาตถูกต้องทั้งเรือและคนขับ
ไม่ได้มีการบรรทุกผู้โดยสารเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและทุกคนสวมใส่เสื้อชูชีพด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับคนขับเรือแต่อย่างใดนะคะ